ค่ะนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นคดีที่นายรัชตะพิลาหลวงอายุสิบห้าปีนะฮะ
เป็นนักเรียนชั้นม๓ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ
ถูกมีดฟันคอจนเสียชีวิตเมื่อคืนนี้
ที่บริเวณปากซอยหนามแดงบางพลียี่สิบเอ็ด

เพื่อนของผู้ตายให้การกับตำรวจว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะกำลังขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคัน

กลับจากงานวันเกิดเพื่อนเมื่อคืนนี้
เพื่อนอยู่ที่บ้านในหมู่บ้านเฟื่องฟ้าสิบเอ็ดซอยมังกร
นายรัชตะนั่งซ้อนท้ายสุดเลยของคันที่สอง
เมื่อมาถึงหลังวัดหนามแดงได้ยินเสียงผู้ตายตะโกนขึ้นว่า

พอเพื่อนหันกลับไปดูก็เห็นคนร้ายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์เร่งเครื่องแซงหน้าขึ้นไป

จากนั้นพอขี่เลยมาไม่ไกลหลังวัด

ก็เลยหยุดรถแล้วก็ประคองเพื่อนลงมาวางกับพื้น

ล่าสุดตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะฮะ
ก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นคนไหนอะไรยังไ
ใช้มีดฟันผู้ตายจนเสียชีวิตนะครับ